สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังจ้าระวันยังต้องการคำตอบ
ยังสับสนวุ่นวายเงิน ห้าพัน บาท สำหรับคนมีกระตังนะไม่เท่าไหร่หรอกครับ
แต่คนที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้มีความหมายครับ
เพราะมีความหมายต่อการยังชีพของเขา ทั้งหลายทั้งปวง
ตั้งแต่พ่อค้าปลาทูพูดเมื่อสักครู่ต่อมาถึงที่ คุณน้ำแข็ง
คุณบุ๊คตั้งข้อสังเกตเอ้าไปฟังคำตอบเลยครับ
ผมจะคุยกับดรธนกรวังบุญคงชนะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพครับ ครับเอาอย่างนี้ก่อน
ตอนนี้คนก็โทษกันว่าเพราะ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือ
นวัตกรรมที่มาคัดกรองข้อมูลเนี่ย อธิบายให้ฟังหน่อยว่า
ไอ้ฐานข้อมูลที่ ที่ฐานข้อมูลสำคัญเนี่ย
มันมันอยู่ตรงไหนยังไง ครับ คืออย่างนี้ครับ
พี่สุภาพครับ ระบบ เอ ไอ เนี่ยมีความแม่นยำที่สุดทั่วโลกใช้อยู่
ครับแต่ฐานข้อมูลที่นำไปสู่ระบบ เอ ไอ นะครับ
กระทรวงการคลังเนี่ย ใช้ฐานข้อมูลหลายฐานมาก
เราเรียกเป็นถังนะครับถังก็ได้ เช่น ข้อมูลทะเบียนราษฎร์อ่าอ่า อ่าอ่า
กรมการปกครองนะครับ ข้อมูลของผู้ประกันตนของสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ข้อมูลของข้าราชการบัญชีกลาง ข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรที่กระทรวงเกษตร ฮะ
นะครับข้อมูลของนักศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ
ข้อมูลของคนขับแท็กซี่คนขับมอไซค์จากกรมการขนส่ง ครับ
ข้อมูลของผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับกรุงไทย
อันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่าฮะ
กระบวนการในการคัดกรองเนี่ยนะครับมันจะมีความแม่นยำ
ถูกต้องชัดเจนเนื่องจากว่าข้อมูลเหล่านี้
รัฐบาลหรือประเทศไทยก็ใช้มาตลอดนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลของเกษตรกรมีการขึ้นทะเบียนทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ข้อมูลจะคลาดเคลื่อนนะครับ
ทีนี้ที่เขายกตัวอย่างคนคนหนึ่ง
เขาบอกว่าพอไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยเขามาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทีนี้พอเดือดร้อนไปลงทะเบียนข้อมูลมันเด้งดึงขึ้นมาว่าคุณเป็นเกษตรกร
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไปลงว่าเขาเป็นเกษตรกร
แต่ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้ว
เขามาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพแล้ว
อย่างนี้เป็นต้นแล้วทำยังไง ครับ
ตรงนี้นะฮะก็คือว่าอย่างวันนี้เนี่ย
ที่กระทรวงการคลังเนี่ยก็มีพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
มา จะยื่นอุทธรณ์ที่กระทรวงจำนวนมากนะครับ
ซึ่งเรายืนยันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า
อย่ามายื่นที่กระทรวง
กระทรวงจะเปิดให้ยื่นทางออนไลน์ในวันอังคารนี้นะครับ
ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ย

พอท่านยื่นอุทธรณ์ปั๊บเนี่ยนะฮะ
ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีคลังจังหวัด
เจ้าหน้าที่จากแบงค์เนี่ย จะไปเจอตัวท่านเลยว่า ครับ
ข้อมูลของท่านเนี่ยที่ท่านบอกว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ย

ซึ่งถ้ายืนยันได้เป็นอย่างนั้นจริง

วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะสาวนายนเนี่ย
ได้สั่งการและก็ประสานงานทุกหน่วย

เราจะต้องดูแลทุกกลุ่ม
ตามที่ท่านนายกได้มอบหมายสั่งการลงมา

พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน

เขาบอกว่าเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์
แต่พอไป ลงทะเบียน
ข้อมูลบอกว่าเขาเป็นนักศึกษา
เพราะเขาเคยไปลงทะเบียนเรียนกศน.
อันนี้จะมีคนไปหาเขาถึงที่เหรอเพื่อพิสูจน์ว่า

ทางกระทรวงการคลังเปิดให้อุทธรณ์แล้ว
คือถ้าท่านไม่ได้เนี่ยนะครับพออุทธรณ์เสร็จ
ซึ่งการการอุทธรณ์เนี่ยกรอกข้อมูลไม่เยอะนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อต้องการให้ท่านได้เงินเร็ว

ก็คือว่าจะส่งคนไปเจอตัวท่านเลย
เพื่อพิสูจน์ของท่านว่าท่านเนี่ย
มีอาชีพขับวินมอไซค์จริงนะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านอย่ากังวลนะครับ
เราจะดูแลท่านอย่างเต็มที่ครับ
ระยะที่ที่อุทธรณ์เนี่ย
ไม่มีกำหนดเวลานะว่าอุทธรณ์ได้เมื่อไหร่
อะไรยังไงเนี่ยยังยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
กระบวนการเนี่ยจะเปิดให้มีการอุทธรณ์

เราจะต้องป้องกันในเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น แล้วเนี่ยขอเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับว่าไม่ต้องมาที่กระทรวงการคลังนะครับ เราจะเปิดให้ท่านอุทธรณ์ในวันอังคารทางออนไลน์นะครับ ฮะ ฮะ เอาอย่างนี้ ถ้าถ้าใครคนใดคนหนึ่งคิดว่าเขามีสิทธิ์จริงที่จะอยู่ในกรอบที่จะได้เงิน ไม่ต้องห่วงยังไงก็จะมีคนไปดูหลักฐานพิสู
จนได้จนกระทั่งได้รับเงินว่างั้นเถอะ

ประเภทต่อมาคนที่ไม่ชำนิชำนาญรุ่นเก่าหน่อย
กรอกข้อมูลไม่เป็นกรอกข้อมูลไม่เก่ง
ก็เด้งดึงออกมาว่าไม่ได้เงิน
หรือไม่บางคนก็ไปจ้างเขาสองร้อย
ให้เขาทำให้รัฐบาลคำนึงถึงคนเหล่านี้ไหมครับ
คือคืออย่างนี้ครับพี่สุภาพครับ
วันนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายต้องการดูแลพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกกลุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลจะต้องทำทุกวิถีทาง
เพื่อดูแลประชาชนที่รับความเดือดร้อน

เมื่อระบบบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์นะครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์นะครับ

เดี๋ยวกระบวนการกลไกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลอำเภอเนี่ย
ผมเชื่อว่าเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยรู้จักท่านหมดนะครับเช่น
ท่านอาจจะขายของอยู่ที่สวยโกลกอย่างนี้นะ

แต่ท่านก็ไม่ได้มีทะเบียนอยู่ที่
ในส่วนของธนาคารออมสินกับธนาคารธกสนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทกศกับออมสินเนี่ย
เขาเคยเปิดให้มีการลงทะเบียนพ่อค้าแม่ค้ามารับสินเชื่อ

แต่ว่าถ้าท่านบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในลงทะเบียนไว้เนี่ย
เดี๋ยวเครือข่ายของมหาทัยจะไปดูท่านว่าท่านขายของตรงนี้จริงไหม
ซึ่งถ้าท่านขายของจริงนะครับ
รัฐบาลจะต้องดูแลท่านอย่างแน่นอนนะครับ

ในในต่างจังหวัดชนบทเนี่ย

ในกรุงเทพเนี่ยระบบที่จะให้มหาดไทย

ผมเชื่อว่ามันมันไม่น่ายากนะครับ
เวลาท่านลงทะเบียนท่านก็ลงทะเบียนไว้แล้วว่าอยู่หน้าบ้านพี่สุภาพ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของกทมหรือ หน่วยงานของรัฐแบงก์ ธนาคารกรุงไทยออมสิน
เราก็เดินไปดูได้ว่าบ้านเลขที่ตรงนี้หรือวินหน้าวินซอยเนี้ยมีคนนี้อยู่ไหม
ซึ่งไป ถึงเราก็กระบวนการผมว่าคือถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงตัวสามารถพิสูจน์ได้เนี่ย อืม
ผมเชื่อว่าตรงนี้มันไม่ยากครับ
ครับ วงเงินหกแสนล้านที่รัฐบาลกันไว้เนี่ย ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ ตั้งเป้ากันคร่าวๆหรือยังว่าตัวเลขที่จะแจกจ่าย ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ย

คือตัวเลขเนี่ยนะครับ ที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆประมาณ แปดเก้า ล้านคนเนี่ย
เป็นตัวเลขที่เขาประมาณการนะครับ แต่เอาอย่างนี้ว่าหัวใจสำคัญก็คือว่า ฮะ
ต้องดูแลคนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคน
ครับ เพราะฉะนั้นคือคงไม่คงคงคงประเมินมามาไม่ได้ในหลักการว่าจะ ดูแลเก้าล้านสิบล้านนะครับ ฮะ
ท่านจะต้องดูแลผู้ที่ได้ความเดือดร้อนทุกคน แต่ว่าต้องมี
ต้องมีกรอบให้เขาว่าเขาจะเข้ากรอบไหนยกตัวอย่าง
คนขับ รถร่วม กับกระเป๋ารถร่วมสายหนึ่ง ที่เป็นข่าวอะ คือกรอบครับ
กว่าคนตกงานหมด อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะไปลงทะเบียน
ในกรอบไหนหรือกรรมกรที่ถูกบอกเลิกจ้างที่บริษัท
หยุดงานไม่จ้างอันนี้จะเอากรอบไหนไปให้
เขาอยู่ คือวันนี้กรอบในการเยียวยานะครับของ
อย่างเช่นผู้ที่ประกันตนกับมีประกันสังคมเนี่ย

ประกันตนข้าราชการบำนานข้าราชการ

เอาเป็นว่าอาชีพอิสระพวกฟรีแลนซ์อ้าวช่างแต่ง
ช่างแต่งหน้าเขาเคยเขาเคยแต่งหน้าได้เงิน

เนี่ยเอาเขาจะไปอยู่ในกรอบไหน

ผมขออธิบายอย่างนี้ก็คือว่า
ห้าพันอาชีพอิสระต่าง

คลังเนี่ยก็จะมาประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า
มีพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงไหนที่เรายังไม่ได้รับการดูแล
ก็จะออกดูมาตรการไปดูแลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ทุกคนต้องได้รับการช่วยเหลือหมด

ทุกคนทุกกลุ่มอาชีพ

ข้าราชการท่านไม่ได้รับผลกระทบ

ข้าราชการบำนานท่านไม่มีสิทธิ์ได้เพราะว่าบำนานท่านได้เหมือนเดิม
คนที่ประกันสังคมถามนิดหนึ่งประกันสังคมเนี่ยก็ยังลักลั่นกันอยู่
ที่คุณนิพิษยกตัวอย่างวันก่อน
เปิดร้านขายหมูกระทะอยู่สองล้านล้านหนึ่งอยู่ประกันสังคม
ไม่ได้รับเพราะว่าเงินประกันสังคมก็ไม่ได้ไอ้ทางนี้ก็ไม่ได้
แต่ว่าอีกร้านหนึ่งไม่ได้ส่งประกันสังคมมีลูกจ้างสิบคน
ไปขึ้นทะเบียนได้หมด เอออย่างไอ้ความลักลั่นอย่างนี้จะทำยังไง
คือคือตรงนี้นะครับ เมื่อมีกรณีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับ
กระทรวงแรงงานก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับวันนี้เนี่ย คนที่ไม่อยู่ในประกันสังคม
ก็คือว่าจ่ายจ่ายเองนะฮะประมาณ สี่ห้า ล้านคนก็ก็มากระทรวงการคลังก็ดูแลอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่บางท่านอาจจะมีปัญหาบ้าง
หลายส่วนนะครับตรงนี้รัฐบาลต้องเข้าไปดูแล นะครับ ฮะ
เอาทีนี้ฐานใหญ่เลยฐานใหญ่เลยเกษตรกร เกษตรกรเนี่ย เลียวแลโดยการประกันรายได้อยู่แล้ว
เรื่องต้นทุนการผลิตช่วยให้อยู่แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้ช่วยอยู่แล้ว
เขาควรจะได้รับการดูแลเป็นเงินสดเนี่ยยังไงต่อ
คืออย่างนี้ครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยวันนี้มีอยู่ประมาณ แปดเก้า ล้านครัว เรือน ครอบครัว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยจะต้องดูแลกลุ่มเกษตรกรแน่นอนนะครับ
แต่วิธีการว่าจะจ่ายยังไงจ่ายเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
ช่วงสายๆนะครับ ซึ่งพอประชุมเสร็จก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับ ครับ ฮ่าฮ่า
เช่นธกส กระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลัง
ก็มากำหนดวิธีการว่าจะเยียวยาเท่าไหร่
และก็จะใช้วิธีการไหนเช่นจะให้เป็นครัวเรือนไหมหรือจะให้เป็นคน
ตรงเนี้ยท่านท่านจะต้องมารอต้องรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ อืม
เอา เป็นว่าแต่ ตัวเลขเนี่ยชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวเลขของเกษตรกรเนี่ย
อย่าลืมว่าทุกรัฐบาลนะครับ ได้ใช้ ตัวเลขเหล่านี้มีฐาน ข้อมูลอยู่แล้วในการเยียวยา มีฐานข้อมูลอ่า
ครับ เอาเป็นว่า ใครที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ นะครับครับ
ไปลงทะเบียนกับเพื่อนทำงานเหมือนกันเพื่อนได้ตัวเองไม่ได้เนี่ย
อยู่ในขั้นอุทธรณ์และขอให้มั่นใจว่า
ในกระบวนการอุทธรณ์นั้นเขาจะมีการพิสูจน์ทราบ
โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องมาทำความจริงให้ปรากฏ

ไม่ช้าครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ ไม่ช้า
เพราะว่าคือวันนี้เราต้องการที่จะให้เงิน
ถึงพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับท่านท่านอุตมะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการคลังเนี่ยท่านสั่งการกำชับเลยว่า
ทุกอย่างต้องทำให้ไวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่ามันไม่ช้า
นะครับ ครับ ครับครับฉะนั้นที่ที่บอกว่า
แต่ว่าขั้นตอนการลงทะเบียนมีปัญหาหน่อยแต่เอาละ
ทั้งหมดนี้คือคำตอบจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ขอบคุณพี่สุภาพมากครับ สวัสดี ครับครับขอบคุณครับอ้าวก็ก็ได้ผมเข้าใจว่า
ถ้าอย่างนี้เบาใจระดับหนึ่งหนึ่ง คนที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์
ต่อไปนี้เขาจะใช้กลไกของรัฐถ้าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบล
จะมีคนของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงที่เกี่ยวข้องไปหา
ไปดูซิว่าตกงานได้รับผลกระทบจากโควิดจริงไหม
เอากันถึงขนาดนั้นในกรุงเทพ คนที่เคยมาขับวินมอเตอร์ไซค์
แล้วบอกว่าไม่ได้เพราะว่าฐานเดิมเนี่ยเป็นเกษตรกร
ถ้าเขาพิสูจน์ว่าขับวินมอเตอร์ไซค์จริงแล้วได้รับผลกระทบอ้าวได้
ช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ทั้งหลายถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าคุณเดือดร้อน
เพราะได้รับผลกระทบจากโควิดเอาได้ทั้งหมดเนี่ยครับ
จะมีการพิสูจน์ทราบเพื่อให้มีความชัดเจนเอาเป็นว่า
ยังไงก็ได้ครับถ้าฟังตามนี้นะยังไงก็ได้
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยนี่ฉะนั้นก็ต้องตามดูต่อไป

หลายคนบอกเป็นตาสีตาสาแล้วโอ๊ย
ผมผมยังห่วงอยู่นะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

คนรุ่นเก่าที่ที่กรอกข้อมูลไม่เป็น
อันนี้จะทำยังไง จะทำยังไง
ต้อง คำนึงถึง ฮะมีเยอะมี เยอะครับมีเยอะแล้ว นะฮะส่งมาถามส่วนตัวเนี่ยบอกกรอกไม่เป็น ครับ อืม
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ที่อุตส่าห์พูดคุยกับเลขาธิการให้ฟังเลขานุการให้ฟังนะฮะ
เราก็ได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมกันตรงนี้นะฮะ

เพราะว่าคุณผู้ชมก็บ่นมาเหมือนกันว่ามันเดือดร้อน
สรุปแล้วเมื่อกี้ที่เลขาท่านบอกก็คือ
การกดปุ่มอุทธรณ์กดได้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
แล้วก็จะต้องไปกรอกข้อมูลอะไรอีกตามมาเนี่ยนะฮะ